ที่กระบี่ค่ะมีคนหมู่บ้านเดียวกันนะคะดักยิงกันเอง
คือยิงเขาถึงหน้าบ้านเลยเป็นคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
พอเจ้าของบ้านเดินออกมาดูเท่านั้นแหละค่ะคนที่ซ้อนท้ายเนี่ยยิงเข้าไปสองนัด
อาการสาหัสเลยนะคะเพราะว่ากระสุนเนี่ยตัดลำไส้แล้วไปทะลุออกหลัง
ส่วนคนร้ายก็ขี่รถหนีไปเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้เบาะแสแล้วว่าคนร้ายเป็นใคร
แล้วก็เตรียมจะออกหมายจับแล้วเขาบอกว่าคนยิงเนี่ยมีประวัติติดคุก
นี้นะคะตำรวจตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงอาการสาหัสนะคะ
คนที่ถูกยิงชื่อนายนิวัฒน์แก้วจินดาอายุสี่สิบปี
โดนยิงเข้าหน้าท้องญาติญาตินี่นำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ไปแล้วนะคะ
คนขวาเนี่ยแหละค่ะล่าสุดมีรายงานว่าอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
วันนี้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ตรงที่จุดเกิดเหตุเนี่ยยังมีกองเลือดกระจายอยู่หลายจุด
ผนังบ้านก็มีหัวกระสุนปืนเก้ามมฝังอยู่ด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านผู้ตายไม่ทราบรุ่นไม่ทราบทะเบียนนะคะ
จังหวะนั้นเนี่ยขออภัยเขาไม่ได้เสียชีวิตนะคะผู้บาดเจ็บนะคะ
จังหวะนั้นเนี่ยคนเจ็บเขาเดินออกมาดูคนร้ายที่ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ถูกยิงทันทีเลยแล้วคนร้ายก็เร่งเครื่องหนีไป
เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าตำรวจเนี่ยรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว เขาบอกว่าชื่อป๊อปกับชื่อโพดำ
เป็นคนขี่อายุยี่สิบสามปีโพดำเป็นคนซ้อนและเป็นคนยิงอายุยี่สิบสี่ปี
ดำนี่แหละที่มีประวัติถูกจับคดียาแล้วก็มีประวัติก่อคดีอื่นด้วย
เลยคิดว่าอาจจะเป็นปมประเด็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจมืดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
นี่คือผู้ต้องสงสัยนะคะแต่เบื้องต้น ตำรวจกำลังขอขอสารออกหมายจับแล้วล่ะ

เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่ในบ้าน

ป๊อปกับโพดำถือปืนนั่งซ้อนท้ายแล้วตะโกนบอกเอามันให้ตาย
แม่เลยวิ่งเอาตัวไปบังลูกไว้อะค่ะแล้วสองคนก็ขี่รถหนีไป
แม่บอกตกใจมากเพราะว่าลูกถูกยิงเข้าท้องแล้วกระสุนทะลุไปโดนผนังบ้าน
เลือดนี่ไหลเยอะและลูกชายพูดออกมาคำนึงบอก
ผมหนาวแม่ก็เลยบอกไม่ลงไม่รอเจ้าหน้าที่ไม่รอรถพยาบาลแล้ว
ญาตินี่แหละเอารถยนต์พาลูกส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
สำหรับสาเหตุแม่บอกแม่ไม่รู้จริงว่าทำไมทั้งป๊อปและโพดำต้องยิงลูกแม่
จริงแล้วป๊อปนี่ก็เป็นคนบ้านเดียวกันนะ
คือบ้านอยู่ห่างกันแค่สองร้อยห้าสิบเมตรเองก็ไปมาหาสู่กันตลอด
ส่วนนายโพดำเนี่ยเป็นคนต่างหมู่บ้านลูกแม่ก็ไม่ได้สนิทสูงสิงอะไรด้วยเท่าไหร่
ปกติลูกแม่จะทำงานรับจ้างตัดปาล์มน้ำมันเลิกงานก็เข้าบ้าน
ก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
คือบ๊อบกับโพดำ เห็นหน้าจะเห็นชัดเลยบ๊อบเป็นคนขับรถ
โพดำเป็นคนยิง แต่ตอนจะเลี้ยวเลี้ยวรถกลับนี่แม่ยังเห็นว่าเขาทำ
เอาเอาไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าเขาจะเอาปืนเหน็บเอวหรือว่าปืนเขายังไม่ได้
นั่นนะเขายังไม่ได้เก็บเขาก็ยังพูดว่ากูจะยิงมึงให้ตาย
เขาก็ยังพูดอย่างนี้อยู่กับแม่แม่ก็โอบลูกไว้อย่างนี้ถ้ายิงก็คือ
คือยิงถูกแม่ไม่ได้ถูกลูกแล้วตอนนั้นแม่ก็ยังสงสัยว่ามันเรื่องอะไร
ทำไมไม่พูดกันทำไมไม่ถามทำไมต้องมาถึงก็โจยิง
ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่บ้านของนายป๊อปนะคะ ที่บอกว่าอยู่ห่างจากบ้านคนเจ็บแค่สองร้อยห้าสิบเมตรอะค่ะ
ไปถึงนี่อย่างที่เห็นเลยค่ะ บ้านปิดเงียบล็อกกุญแจไว้เลยนะคะ
คือทีมข่าวก็พยายามสำรวจอะเนาะ ไปเจอกระดาษค่ะคุณผู้ชม ครับ
เป็นกระดาษเขียนรายชื่อคนเอาไว้ เขียนระบุไว้ว่า ยี่สิบสอง มีนาคม หกหก เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
มีตัวเลขด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งสี่คูณเจ็ดห้าเท่ากับแปดห้าห้าศูนย์ อืม
เก็บ ยี่สิบสอง มีนาหกหก แล้วก็เป็นรายชื่อคนตั้ง สิบสี่ คน
ไม่รู้ว่าเก็บอะไรอืมเก็บเงินหรือเก็บอะไร ทีนี้ได้คุยกับพ่อของป๊อปนะคะ
ก็บอกพ่อไม่รู้หรอกว่าลูกพ่อไปก่อเหตุหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้าน
แต่ก็มีคนมาบอกเหมือนกันคือเมื่อกลางวันลูกยังมาช่วยรับจ้างขนปามอยู่เลยนะ
เพราะว่าสองคนนี้ป๊อปกับโพดำเขาเป็นญาติกัน
ผมก็ดูมาแต่ว่านี้ แต่อย่างอื่นนั้นเรื่องกัดอะไรกันผมก็ไม่ทราบ เขาไปมาหาสู่กันไหมพ่อปกติ ไม่บอกบอกมัน
กลางวันมันไปลงปาม ถึงตอนนี้
ปูดำมาแก่บ้าน ถามว่าเนี่ย

กลางวันรู้ว่าพวกมันว่ามันลงปาบทั้งวัน ครับ ผมผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน แล้วตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วโพดำนี่มาบ่อยไหม มาบ่อย

ทีมข่าวเราไปบ้านของนายโพดำด้วยนะคะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านคนเจ็บไปสี่กิโล

แต่ว่าเจอญาติแล้วก็ภรรยาของโพดำ
คือภรรยาเนี่ยบอกเลยว่า
เมื่อวานหลังจากโพดำพาไปรับลูกสาวที่บ้านแม่

แล้วก็เพิ่งจะออกจากบ้านไปตอนหกโมงเช้าเอง

แต่เธอยืนยันว่าเมื่อคืนนอนอยู่ด้วยกัน

ทั้งคืนนะเมื่อคืนอะ ใช่
ไม่อะ แล้วเชื่อ

มั่นใจนะ

ไงเธอบอกเธอมั่นใจก็ผัวนอน

อถามย่าของโพดำย่าบอก

คือถ้าไม่ได้ทำก็กลับมาจะได้พิ

ไม่ได้อะไรจะได้พาไปพบตำรวจแต่
แต่ถ้าโพดำทำ

ทำลงไป เราก็เลยลองไปส่อง
เฟซบุ๊คของโพดำดูค่ะ
เมื่อคืนพี่อุ๋ย ประมาณสัก ครับ

คืนไปแล้วอะ โพดำโพสต์สตอรี่ค่ะ
นี่มีใจก็ตามมา เป็นสตอรี่

หนึ่งซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่า

แต่ในเฟซโพสต์สตอรี่ออกไปข้างนอก
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงกันแน่อะ

ขอสารออกหมายจับโพดำกับป๊อปข้อหา

มีอะไรแต่ของโพดำอะค่ะ

โดนคดีทำอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืน
ธันวาปีที่แล้วนี่เองเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดคือคดีค้ายาค่ะ
อย่างที่บอกว่าอาการผู้บาดเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังคงต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่อยู่
หลังจากนี้เนี่ยตำรวจก็จะไปสอบปากคำ
เพื่อจะได้รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ